เรื่องของหวยสามสิบล้านที่เกิดขึ้นในวันนี้
แล้วก็ปฏิกิริยาทั้งหมดจากทุกฝ่ายนะครับ
เราย้อนไปดูสักนิดหนึ่งไม่ไกลมาก
เอาแค่วันที่ผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของ
แต่เจอรอยนิ้วมืออยู่สองรอยเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล
ไม่มีของครูปรีชาแต่วันนั้นทั้งสองฝ่ายนะฮะ
โดยเฉพาะครูปรีชาก็ยังคงยืนยันว่าเขาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ร้อยโทจรูลก็ยืนยันว่าก็เนี่ยแหละก็ลอตเตอรี่ของเขาไง
ถึงมีรอยนิ้วมือของเขาแต่ว่าที่สุดแล้ววันนั้นคดียังไม่ได้จบนะครับ
ก่อนที่ตำรวจแถลงวันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวย้อนไปฟังวันนั้นก่อน
ที่ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันซึ่งกันและกันเนี่ยนะว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ห้าใบสามสิบล้านนะครับ
แต่ปรากฏว่าลายนิ้วมือนั้นเป็นของของคุณลุงจรูนซึ่งก็เป็นที่ยอมรับครับ
เพราะคุณลุงจรูนนำลอตเตอรี่ของผมไปขึ้นเงิน เขาก็ต้องมีของเขาอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นไม่น่าสงสัยนะครับว่ามีลายนิ้วมือของคุณลุงจรูน

เพราะอาจารย์พิชาเองจับลอตเตอรี่แบบนี้ครับคือลอตเตอรี่ที่เป็นซองพลาสติก
ดังนั้นซองพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถจะมีลายนิ้วมือ
ดังนั้นที่ทาง สารวัตรหรือรองผู้ สารวัตรหรือร้อยเวรเนี่ยให้อาจารย์ปรีชาเนี่ย ได้ไปตรวจลายนิ้วมือ
ก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าอาจารย์ต้องไปทำไม
แล้วเราเป็นผู้ที่ถูกลอตเตอรี่จริง ทางร้อยเวรก็บอกว่า
อาจารย์ไปเถอะครับ ไปเพื่อความบริสุทธิ์ของอาจารย์
สบายใจมาตั้งแต่แรกแล้วไม่มีความหนักใจอะไรทั้งหมด
แล้วถึงตอนนี้เราเราพอจะนึกออกไหมว่าสองชิ้นที่ตำรวจรออยู่ว่าเป็นหลักฐานภายใน

อยากอยากมีอะไรมาเยอะกว่าสักสองชิ้นก็ได้ไม่เป็นไรแล้ว
ดังนั้นสิ่งต่างที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอรักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่งขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า ลอตเตอรี่อันนี้ เป็นของใคร

ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน
อยู่ในพื้นที่ตลาดนัดเรซิตี้
แล้วบุคคลเหล่านี้ทางสวัสสอบสวน
ก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
หลักฐานสองชิ้นที่ว่านี้มันถูกใช้
น่าจะมาจากการสอบอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า

ของผมจะไม่มีอะไรของผมไม่มี
เดี๋ยวนะนี่ถ้าขึ้นขนาดนี้บอกเลยดีกว่า

อะไรอะผมไม่รู้ ก็ผม มาบอกเร็วเร็วเร็ว
แต่อยากจะ รู้ละจริง จริง ผมอยากจะให้มันมีมากกว่าสองชิ้นด้วยซ้ำไป นี่ไง

น้องตำรวจบอกว่าพี่เข้านี่ไปตรวจพี่เข้านี่ไปตรวจ

ลอตเตอรี่กับ ไม่มั่นใจ

ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นสองชิ้นนี้ก็ได้

จากจริงแล้วตั้งแต่ข่าวแล้วนะคะ
และจนที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้คิด

ผมจะไปต้องผมต้องไปกังวลอะไรในเมื่อผมเป็นคนซื้อ
แล้วแล้วผมจะไม่มีอะไรที่จะให้จับผิดผมได้อะ

อันนี้เผื่อใจไว้ไหมว่าต้องไปสู้กันแบบนี้
แบบนี้แบบนี้เลยค่ะในศาลอีกอะเผื่อใจไว้ยังคะ ผลผิดมันก็
ผิด คนถูกมันก็ถูกคนเลวก็เลวคนแต่แต่